ดูเรื่องของการประชุมผู้นำเหล่าทัพครั้งแรก
หลังจากที่เข้าตำแหน่งกันมาตั้งแต่๑ตุลาคมที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการ
วันนี้ก็มีการประชุมกำหนดนโยบายกัน
หนุนการทำงานของคอสชกับรัฐบาล

ทางด้านของผลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี

ก็เป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งแรกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ก็สร้างความเข้าใจครับแล้วก็กำหนดนโยบายในการปฏิบัติงานรวมหกด้าน
ก็คือพิทักษ์เทิดทูลพระมหากษัตริย์
ป้องกันประเทศรักษาความมั่นคงของรัฐ
โดยสนับสนุนให้รัฐบาลและคอสชขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
แผนการปฏิรูปประเทศและก็การแก้ไขปัญหาความสำคัญของชาติ

แล้วก็เป็นมิตรกันกับต่างประเทศ
รวมทั้งพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน
โดยเฉพาะการขับเคลื่อนแผนงานให้สอดคล้องกับนโยบายประชารัฐ
เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
แล้วก็การบริหารจัดการกองทัพนั่นเอง

สิ่งที่กองทัพสามารถทำได้ในการเลือกตั้ง
เข้าใจเรื่องของกฎกติกาการเลือกตั้ง
ทำให้บรรยากาศทุกพื้นที่มันสงบ

ผู้บัญชาการทหารบก
พูดถึงเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหาร

ทางด้านของท่านนายกเองนะฮะก็พลเอกประยุทธ์เองยืนยันวันนี้มีการไปประชุมทวิภาคีกับผู้นำเนเธอร์แลนด์แล้วก็นอร์เวย์
บอกว่าไทยเนี่ยกำลังดำเนินการระยะสุดท้ายของรถแมพแล้วคาดว่าจะสามารถเลือกตั้งได้ไม่กุมภาพันธ์ปีหน้าหรืออย่างช้าก็พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อันนี้ท่านนายกเองก็ไปพูดกับต่างชาติแบบนี้นะฮะ